กลับ เข้า สู่ ช่วง ที่ สอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่

ไปเลยไหม
ไปเลย ไปเถอะไปเถอะ

แบบว่าน้ำเชี่ยวด้วยนะไม่นิ่งเลยนะ
ผมไปป่วนสนามกัน

เราจะไปดูคือในเกมนั้นเนี่ยมีความพิเศษ

อยากจะไปทำความรู้จักกับนักเตะไทยให้ครบ
เพื่อที่จะได้แบบเฟ้นหามาติดทีมช่องทีมชาติ
เพราะว่าตอนนี้นี่ศึกการแข่งขันฟุตซอลนี่ถือว่าโด่งดังคึกคักมากนะฮะ

ต้องไต่อันดับขึ้นมาจากอันดับอะไรสักอย่างหนึ่งให้ไปขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะมีแข่งชิงแชมป์อาเซียนด้วยอะ
เออนี่นี่มัน พายุไต้ฝุ่นแมททิวหรือเปล่า?
เอางี้ผมว่าเราไปดูกันดีกว่า
ผมขอแนะนำสองนักเตะนะครับ
แนะนำฝากถึงโค้ชฟุตซอลทีมชาติเลย
โค้ชมิเกลว่าสองนักเตะนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู
ของทั้งสองฝั่ง ดี ขอติดทีมชาติเลยเพราะว่า super save จริงๆครับ
ช่วงป่วนสนามวันนี้จะพาคุณผู้ชมบุกตะลุย
สนามภูติอนันต์ย่านบางนา
นัดแรกของเลขที่สองระหว่างทีมราชนาวี
เปิดบ้านต้อนรับทีมบางกอกซิตี้
ซึ่งนัดนี้มีบุคคลสำคัญอย่างมิเกลโรดริโก
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทย

สงสัยจะเป็นแมวมองคัดนักเตะเข้าทีมชาติแน่เลย
ยโอ้ยตื่นเต้น
เมื่อนักกีฬาพร้อมกองเชียร์ก็พร้อมสิครับ

นี่มันฟุตซอลออกมาสู้กันมันหยด
เอ้าบุกเข้าไปลุยเข้าไป

โอ้โห ไม่เข้าซะอย่างนั้น
ไม่เป็นไรครับลองใหม่ลองใหม่
คราวนี้ต้องตั้งใจกว่าเดิม
เอ้าวิ่งไป ว่าไป

ยิงอีก ลองอีกทีโอ้ยทำไม
ถึงสกัดได้ทุกลูกแบบนี้จะเก่งเกินไปแล้ว
ไหนขอไปส่องใกล้หน่อยสิครับ
ว่านี่คนหรือกาวทำไมมันเหนียวขนาดนี้นี่
โอ้โหก็จะไม่ให้เหนียวได้ยังไงล่ะครับ
ฝั่งราชนาวีเขามีโกหน้าติ๋มแต่ลีลาไม่ติ๋ม
อย่างอมรชัยใจปั้มส่วนบางกอกซิตี้ก็มีกวินแซ่หลก
นี่มันโกลฟุตซอลไม่ใช่ประตูบ้าน

รวมกันแล้วเกือบร้อยลูกเลยทีเดียว
โอ้โหแต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม

ก็ขอมอบรางวัลมือเก้าแห่งปี

ยังไงก็โอ้โหทำได้ทุก ลูกอะ มา มี

พี่โก้ว่าให้เขาติดทีมชาติเถอะ
เพราะว่าสองคนนี้ผมว่าโอ้โห
ปฏิกิริยาของเขานี่เป็นปฏิกิริยา
รวดเร็วแล้วก็โอ้โหต่อเนื่องมาก

ในฐานะที่คุณเคยเป็นผู้รักษาประตู
อยู่ที่หมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้าน
อ
ยังไงคุณสุริยนต์

นี่แอคอาร์ตโอ้ยเดี๋ยวมาเตะเฉย

สามคุณสมบัติที่คุณต้องมี ครับ
ว่าทำไงคุณจะมีทัศนวิสัยในการมอง

บอลเร็วกองหลังก็เยอะกองหน้าเข้ามางง
วิธีการเนี่ยนะฮะคือด้วยความที่โกไม่ใหญ่มากนัก

ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเป้าเราสูงเนี่ย
น้อยครั้งที่จะอัดมาแรงๆ

แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือลูกเลียด

ทัศนวิสัยในการมองต้องก้มต่ำเอาไว้

มันเหมือนกบมากเลยคุณ ย่อหนัง

เอาลูกแรงๆหน่อยเอาใหม่ลูก มันก้มได้เร็ว เลียดเลียดลูกลูกเลียดหน่อย แรง

มันก้มได้เร็วนะฮะมันก้มได้เร็ว
อันนี้คือก็ต้องก้มต่ำไว้และอันที่สองอันที่สอง
อันที่สองนี่นะฮะเป็นเรื่องของปฏิกิริยา
ยังไงอะ อะลองแตะพี่ดู
เฮ้ยอย่ามายุ่ง เฮ้ยไม่ไม่เอาดิ เฮ้ยไม่ปฏิกิริยาต้องเร็ว อันนี้นี่เรียกว่า ผมว่า ผมว่ามันเป็นโรคจิตแล้วครับมันไม่ใช่ปฏิกิริยาโกะมันเป็น น่าจะไปโรงพยาบาล น่าไม่เห็น เร็วเลย

เออ เฮ้ย พี่หอยทำ คล่องแคล่วให้ดูหน่อย ฮะ ฮะเห็นไหม ที่หน้าถอยหลัง แต่แต่สู้ได้เฮ้ย

ประการสุดท้ายเป็นท่าในการรับ ครับผม

ดังนั้นทักษะเมื่อออกไปแล้วปุ๊บ แล้วปุ๊บ

อยู่บ้านคุณซ้อมยังไง อยู่บ้านนี่ผมเดิน

เตะแล้วปุ๊บ

เป็นโกต้องบ้าขนาดนี้ด้วย

ผมโอ้ยมันทำอะไรอย่างนี้ แต่จ เหนื่อย ไป

ปั๊บ ออกมาปุ๊บปั๊บนะฮะลอยมา
รับบอลหรืออย่างนี้ก็ได้หรือจะมาอย่างนี้ก็ได้

ท่านี้ ท่านี้อยู่บ้านซ้อมยังไง ครับ

ก่อนจะไปก่อนจะไปทำงาน เปิดประตู

อะโอเค
เรามีทริคเล็กน้อยสนุกสนาน
อย่าไปเครียดมันนะสนุกสนุกนะ
ยังติด ติดติดกินยังติดนี่เออเออเออ เอาสิ เอาเอา

ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก